ตำรวจจังหวัดแม่ห้องศรแจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับพระที่ทะเลาะกับชาวบ้าน
ตอนนี้เป็นอดีตแล้วอดีตพระเพราะเขาศึกไปแล้ว
คือไปบอกว่าชาวบ้านเนี่ยไปบุกรุกพื้นที่สำนักสงฆ์ของท่านนะครับ
แล้วเอาปืนไล่ยิงโอ้โหเอาปืนไล่ยิงชาวบ้านบอกตอนนี้ถึงจะศึกไปแล้ว
แต่ก็ยังกลัวเพราะเดี๋ยวคราวนี้จะกลับมาก่อเหตุในคราบคารวาสเลยหรือเปล่า
จากกรณีที่พระสงฆ์นะครับที่สำนักสงฆ์ดอยจาตีนะฮะ
คืออยู่ที่หมู่บ้านบ้านใหม่ตะบนปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศร
ใช้ปืนไล่ยิงชาวบ้านเพราะว่านะฮะบอกว่าชาวบ้านไปบุกรุกพื้นที่สำนักสงฆ์
ตำรวจไปตรวจค้นที่กุฏินะครับไปเจอบีบีกันสี่กระบอก
มีปืนลักษณะคล้าย เอ็ม สิบหก อีกสามกระบอกแล้วก็ปืนบีบีกันคล้ายปืนสั้นเป็นโค้ลนะฮะ
สิบเอ็ดมิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอกจำนวนนี้นะครับมีบีบีกันลักษณะคล้าย เอ็ม สิบหก ดัดแปลง
สำหรับใช้กับกระสุนจริงได้หนึ่งกระบอกฮะนะครับซึ่งยังมีกระสุนเนี่ยขัดลำกล้องอยู่ด้วยนะ
นอกจากนี้พบปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอกแล้วก็มีดดาบยาวอีกหนึ่งเล่มด้วย
ต่อมาตำรวจสพเมืองแม่ห้องศรนะครับไปกับกำนันตะบนปางหมูนั่นแหละ
ไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ที่วัดป่าบ้านใหม่นะ
เจ้าตัวอ้างว่าที่ก่อเหตุก็ชาวบ้านยิงใส่เขาก่อนยิงใส่ท่านก่อน
ตอนนั้นเรียกต้องเรียกท่านนะทำให้ท่านเนี่ยต้องใช้ปืนยิงตอบโต้ไป
ตำรวจก็จับตัวนะครับพระเชื้อนะฮะไปศึก
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มครับคดีนี้ตำรวจแจ้งข้อหากับในเชื้อกล่ำมาตร
หรือว่าอดีตสำนักเจ้าสำนักสงฆ์ดอยจาตีที่ก่อเหตุสามข้อหาคือ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีปืนไม่มีทะเบียนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาปืนไปในทางหมู่บ้านหรือสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และจากการตรวจสอบประวัติพบว่าในเชื้อเนี่ยนะ นะฮะ คือ ถูกจับ
เคยถูกจับในคดีไม่มีนะไม่มีประวัติการถูกจับ
แล้วเพื่อนเนี่ยก็ส่งมาให้ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นน่ะนะ
ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าของคดีก็ยืนยันว่า
พวกเขาไม่ได้บุกลุกพื้นที่สำนักสงฆ์เพียงแต่เข้าไปทำแนวกันไฟ
ไปทำแนวกันไฟนี่ฤดูมันมาแล้วเนี่ยฤดูของไฟป่ามันมาแล้ว
หลังจากทราบว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์
เปิดเผยบอกว่าคณะกรรมการหมู่บ้านต้องการให้เขา
เป็นตัวแทนมาคัดค้านพระอาจารย์ทองปลานปัญญาศิลวัฒน์
เจ้าวาดวัดป่าบ้านใหม่เนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ที่ดูแลในเชื้อตั้งแต่บวชมาเนี่ย

จะนำเงินกองกลางของวัดไปประกันตัวในเชื้อ

ตกใจยังไม่หายเลยลองฟังผู้ใหญ่บ้านหน่อย
พูดตามตรงนะจะเอาเอาเงินวัดมาประกันตัว

ซึ่งกับผมก็ไม่มีอำนาจจะตัดสินใจได้

ทางคณะกรรมการก็ตำหนิมาว่าไม่สมควรว่าอย่างนั้นนะครับ

เพราะว่ามีอาวุธมีอะไรเนาะนะครับในใน

เอาที่ดินตรงนั้นปรากฏว่ามันเป็นที่ป่าสงวนนะครับ

สำนักสงฆ์ที่ในเชื้อเข้าไปสร้างกุฏิเนี่ยนะครับ

หากพบว่าเป็นการบุกลุกป่าอ้าวมันจะได้ไปอีกคดีหนึ่งนะครับ
ค่ะ แล้วก็คงต้องตรวจสอบต่อไปด้วยนะครับ
มีปืนในครอบครองคือเรื่องของปืนที่หาซื้อง่าย
มันก็ทำให้เกิดคดีเศร้าหลายคดีตามมาด้วยนะคะ